อีกหนึ่งเรื่องคลิปนี้ก็ต้องตรวจสอบกันเหมือนกันนะคะ

เขาอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่สระว่ายน้ำของโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
นักท่องเที่ยวถูกไฟช็อตตรวจสอบจริงเท็จเรื่องนี้กันค่ะ
นี่คือนาทีสะเทือนใจนะคะขณะผู้หญิงวัยกลางคนรายนี้กำลังกรีดร้อง
แล้วก็กลิ้งลงไปนอนกับพื้นริมสระว่ายน้ำนะคะ
โดยก็มีเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายยืนร้องไห้อยู่ใกล้กัน
ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่สองคนในชุดยูนิฟอร์ม
เสื้อสีส้มกางเกงสีดำ

สังเกตดูจะเห็นเจ้าหน้าที่ใช้ไม้ไผ่ยาว
ดึงเด็กคนนึงขึ้นมาจากสระค่ะ
แล้วก็ช่วยกันนะคะรีบปั๊มหัวใจ
จากนั้นคลิปก็ตัดจบนะคะ
คลิปนี้ในความยาว ยี่สิบแปด วินาที
มีสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ถามไว้ในกลุ่มเฟซบุ๊ก
เขียนแคปชั่นว่าเหตุด่วนเหตุร้ายร่วมด้วยช่วยกันภูเก็ต
ก็บอกว่าเห็นว่าเกิดเหตุนักท่องเที่ยวโดนไฟดูดที่สระว่ายน้ำโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ผู้ส่งคลิปก็ให้ข้อมูลมาเท่านี้ครับ
สมาชิกท่านใดพอจะทราบเหตุการณ์บ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่สมควรเกิดขึ้น
ควรมีบทลงโทษกับความประมาทของทางโรงแรม
ขณะที่ผู้ใช้งานรายหนึ่งบอกว่าสถานที่ในคลิปเนี่ย

เนื่องจากสระว่ายน้ำที่โรงแรมนะคะมีพื้นกระเบื้องรอบสระเป็นสีส้ม
ไม่ได้เป็นแบบเดียวกันกับพื้นทางเดินที่อยู่ในคลิปค่ะ
ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้ที่มาที่ไป
พบว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่ภูเก็ต

แต่เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศเวียดนามค่ะ
โดยเว็บไซต์ของสำนักข่าวจีนเนี่ยได้รายงานข่าวว่า
คลิปนี้กำลังเป็นที่วิจารณ์ในหมู่ชาวเน็ตจีนเหมือนกัน
เนื่องจากนักท่องเที่ยวในคลิปเป็นชาวจีน
เขาพูดภาษาไม่ใช่ภาษาไทยฟังตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
ก็เกิดกระแสข่าวลือว่าเอ๊ะเป็นโรงแรมในเมืองเซินเจิ้นบ้าง

แต่ภายหลังตรวจสอบไปพบว่า
เป็นเหตุการณ์ในโรงแรมหรูแห่งหนึ่งในเมืองดานังที่เวียดนาม
แล้วก็เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ
สาเหตุเกิดจากระบบไฟฟ้าของสกิมเมอร์
หรือระบบหมุนเวียนน้ำในสระว่ายน้ำเกิดขัดข้อง

เป็นเหตุให้เด็กหญิงในคลิปถูกไฟดูดนะคะ
หมดสติแล้วก็จมน้ำ

สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ
สรุปตรวจสอบแล้วไม่ใช่เหตุการณ์ในไทย

แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน นะคะ